ช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะคะมาหาของหวาน
ดับร้อนกันหน่อยแต่ว่าขนมหวานอันนี้นะคะ
ต้องระวังในการรับประทานเพราะว่าพอนับแคลอรี่ไปแล้ว
เราก็กลัวแล้วนะคะแต่ว่าไอศครีมซันเดย์ชุดนี้
หนึ่งหมื่น แคลอรี่ค่ะ โอ้โห ไม่รู้ต้องวิ่งกี่วัน
อาจจะวิ่งหลายวันหลายเดือนเลยนะคะนับเป็นวันไม่ได้นะคะ
นี่คือชมหน้าของไอศครีมซันเดย์ชามยักษ์ค่ะ
ของร้านขนมหวานเทดดี้ลีเชียสนะคะในเมืองเออร์ดิงตัน
เขตเวสต์มิดแลนด์ของอังกฤษค่ะ
เป็นเมนูที่ทางร้านสร้างสรรค์ขึ้นมา
นำมาท้าทายเหล่านักกินกับภารกิจสุดหิน
ที่ไม่เคยมีใครทำสำเร็จมาก่อน

ก็เลยกินไอติมกันหน่อยดีกว่าคลายร้อน
ชามใหญ่ใหญ่มากและไม่ได้ประกอบด้วยเฉพาะไอศครีมอย่างเดียวนะคะ
มีไอศครีมนี่ ยี่สิบห้า ลูก
วาเฟิล คอนเฟลก เวเฟอร์ สตรอเบอรี่ และกล้วยค่ะ
แล้วราดด้วยท็อปปิ้งหลากหลายรสนะคะ
อัดแน่นทั้งแคลอรี่ต่างๆนะคะจากของหวานที่บอกไปนะคะ
เพราะว่าเมื่อคำนวณแล้วแคลอรี่สูงถึง หนึ่งหมื่น แคลอรี่
แต่ไม่ว่าจะชามยักษ์ชามโตแค่ไหนนะคะ
นายเลียมบอลแลนด์นะคะผู้ท้าชิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ
สามารถจัดการกับไอศครีมชามยักษ์นี้ได้เกือบหมดถ้วย
ภายในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที และถึงแม้จะไม่สามารถจัดการได้ทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าก็เหลืออยู่บ้างแต่ถือว่าสามารถเอาชนะภารกิจนี้ได้สำเร็จนะคะ
ก่อนหน้านี้เลียมบอลแลนด์ค่ะเคยเข้าร่วมภารกิจการแข่งขันกินจุมาก่อนแล้ว
แต่ว่าเป็นอาหารครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
ที่ได้ร่วมปฏิบัติภารกิจพิชิตเมนูขนมหวาน
และได้กล่าวตบท้ายด้วยความภาคภูมิใจด้วยนะ
บอกว่าไม่มีผู้ชายคนไหนสามารถทำภารกิจขนมหวานได้สำเร็จแบบเขาอีกแล้ว
เพราะว่าปกติแล้วมีการเปรียบเทียบว่าขนมหวานเป็นเรื่องของผู้หญิงค่ะ

เดี๋ยวนี้หนุ่มเขาก็กินขนมหวานกัน
แต่ว่าถ้าจับกลุ่มกันไปก็จะดูแปลกนิดนึง
อาจจะมีพาแฟนไปทาน อะไรแบบนี้นะ
เดี๋ยวแย่งแฟนกินผู้ชายกินเยอะกินเก่งกว่า